สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
อย่าเพิ่งตกใจนะเรามีกันสามคนแบบนี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะมีอีกหนึ่งหนุ่มมานั่งอยู่กับเราน้องจูโด
ใช่ผมจูด้งเองนะครับน้องใหม่นะครับผม

คุณก็มานั่งอยู่ต่อหน้าเขาแล้วถามเจ้าตัวเลยดีกว่า

เออไม่อยากรู้จุดแข็งจุดอ่อนคุณคืออะไร
ก็คือพอพอถึงเวลาแล้วเนี่ย

เดี๋ยวยังไงอะมัน

ใจเรามันคอยจะอ่อนอยู่เรื่อยเลย

พอถึงเวลาแล้วใจมันอ่อน

และที่สำคัญรายการเรามีจุดแข็งค่ะคุณ
จุดแข็งของเราคือการแจกของรางวัลแล้วก็ความสุขสนานให้กับคุณผู้ชม

วันนี้ง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังแค่เป็นเพื่อนทางไลน์กัน
แล้วก็ส่งข้อความมากับการตอบคำถามที่ว่า
ผีอะไรที่คุณไม่อยากเจอ

ส่งมานะครับคำถามของเรานะคุณตอบมานะ
พร้อมกับเหตุผลและอย่าลืมอันนี้ผมย้ำมาก
แฮชแท็กก็คือไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของคุณส่งท้ายมาด้วย
แฮชแท็กแล้วตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์
ทำให้ถูกกติกาเดี๋ยวจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดี
ใช่แล้วเพราะว่าที่ให้แฮชแท็กโทรศัพท์คือ

ครับและสำหรับใครที่ตอบคำถามโดนใจทีมงานมากที่สุดนะ
รับไปเลยนะครับบัตรรางวัลกำนัน
มูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซีสองรางวัล
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้าร่างกายวันนี้ค่ะ
เอาล่ะพร้อมกันนะพวกเราทั้งสามคน
ขอบคุณบิ๊กซี
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามรับชมบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
คุณยายอาการคล้ายผีเข้าลูกสาวร้องวอนหมอปลามา
ด่าลั่นซอยศึกลูกสะพ้ายปะทะแม่ผัว
จบลงอย่างไรต้องติดตาม

จู่ฝ้าพังคลืนลงมาแบบนี้
โอ้โหสาเหตุมาจากอะไร
ถ้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าจะเป็นอย่างไร

คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
ส่งข้อความมากันนะครับคุณผู้ชมครับ
ผีอะไรที่คุณกลัวมากที่สุดและเพราะอะไร
โดนไปตั้ง สี่ศูนย์ ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไง เฮ้ยผีอะไรอะ โอ้สายบอลเนาะดูบอลป่ะเนี่ย ไม่
ดูเลยฮะ นี่เขาติดลูกเป็นพ่อลูกอ่อน
โอ้ดีแล้วติดลูกอย่าไปติดอย่างอื่น คุณชนะนี่ลูกอย่างอื่น ลูกอะไรอย่าโยนเร็วสิคิดไม่ทัน

โยนเร็วไปใช่ไหมขอโทษขอโทษนะ โอ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิ
ใจเย็นใจเย็นหนุ่มกลับเข้ามาอย่างที่บอกส่งข้อความมาเรามีรางวัลมอบให้ด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้สิคุณชนะไม่ธรรมดา จริงเพราะว่าเรื่องของเรื่องนะครับ
ลูกสาวจากนครปฐมร้องเรียนหมอปลาช่วยทีแม่เธอน่ะป่วยติดเตียงแต่มีอาการแปลกๆในทุกวันพระ
เจ้าค่ะคุณละโอ้ยมังอย่า

เลย ให้ตัว ช่วยไปด้วยเราแก๊บๆ โอ้ย มันได้ละเนี่ยวันมันก็ชัดอะ เราให้เพื่ออาชัด อืม
บ้างที่พูดพูดอะเหมือนจะฟังได้อยู่อย่างหนึ่งนะ
ก็คือพูดว่าคุณละออคุณละออ

จริงแล้วไปพูดถึงใครก็ไม่รู้เอาไปถามลูกสาว
ลูกสาวก็คือนางสาคอนจูงสุกนะครับอายุห้าสิบสามปีบอกว่า
แม่เนี่ยอายุแปดสิบสามปีแล้วป่วยติดเตียงด้วยไม่มีเรี่ยวแรง
จู่ก็จะมีอาการคล้ายถูกผีเข้าพูดคนเดียว
ตัวเธอลูกสาวน่ะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ จากนั้นฮะ ค่ะ
โอ้โหแม่ก็เป็นแบบนี้มาประมาณสักปีนึงแล้วอะ แต่ว่าไม่ได้เป็นทุกวัน
เป็นเฉพาะวันพระจะพูดแบบนี้พูดคนเดียวแล้วเหมือนกับเอ่ยชื่อ
เรียกชื่อคนที่ตายไปแล้ว บางทีก็โวยวายบ้าง
บางครั้งมีแรงมั้งลุกขึ้นมาทำท่าร่ายรำฟ้อนรำเกลมอร์

เกลมอร์คือพิธีการรักษาอาการเจ็บป่วยของกลุ่มคนเชื้อสายกุย
นี่ไงคะคือถามว่าทำไมแม่ต้องรำแกมมอเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกแม่เคยไปรับขันครูมา

แล้วทางที่บ้านก็เคยนิมนต์พระให้มาทำพิธีรักษาแม่ที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่ตำบลท่าลาศอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

พอพระมามายืนข้างแม่แล้วก็บริกรรมคาถานะ
นำจีวอนมาวางที่ท้องแม่แล้วก็ถามบอกไปว่า

วิญญาณนะลูกสาวบอกวิญญาณก็ร้องออกไปเลยว่าไปจ้า
แล้วก็กรี๊ดขึ้นมาอย่างดังอะคุณ
อารมณ์เหมือนประมาณว่าผีออกไปแล้ว

จากนั้นนะครับพระท่านก็นำจีวอนออก
แล้วก็เอาวิญญาณออกจากร่างของแม่
โดยพระบอกว่าของที่อยู่ในตัวของแม่น่ะแรงมาก
แต่พอพระกลับไปจัดการล้างวิญญาณออกไปแล้วใช่ไหม

แต่พอถึงวันพระตัวคุณแม่ก็ยังมีอาการเหมือนเดิม

จุดทูปกลางแจ้งบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของแม่ว่า
รำไม่ไหวแล้วขอให้อโหสิกรรมให้ด้วย
แต่สุดท้ายยังไงจูด้งแม่ยังเหมือนเดิมใช่ไหม

แรกเนี่ยลูกสาวก็คิดว่าแม่เป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า

แต่ทำไมโอ้โหเป็นแบบนี้ทุกวันเฉพาะวันพระ

ก็เลยอาจจะเป็นวิญญาณผีปอบเข้าหรือเปล่า

ลูกสาวก็เลยอยากจะลองขอความช่วยเหลือจากหมอปลาหน่อยนะ
ก็เลยส่งคลิปของยายบัวไปให้หมอปลาดูหมอ
หลานนะผมยังไม่ได้ไปสัมผัสตัวคุณยายนะ ผมเชื่อว่า ต้องมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติแน่ อันนี้แค่เบื้องต้นแค่ความรู้สึกที่ได้เห็นจากคลิป และรูปถ่าย
ถามว่าทำไมอะ ผมรู้สึกใจหายบอกไม่ถูก เหมือนว่า ถ้าเราเข้าไปช่วยเคสนี้แล้วเนี่ย
เขาอาจจะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีก
พอเห็นปั๊บมันใจหาย
ก็คอยดูกันก็แล้วกันว่า
ผลสุดท้ายเนี่ยเหตุเนี้ย
เกิดจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือเปล่า
หรือเกิดจากโรคคนแก่หรือเปล่า
พรุ่งนี้ จะมีคำตอบให้ครับ
พรุ่งนี้ที่หมอปลาบอกว่าจะมีคำตอบก็คือวันนี้แหละ
ค่ะเดี๋ยวได้รอดูน่าจะมีให้ติดตามกันในไทยรัฐนิวโชว์

อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องมาดูเพราะว่ามันเป็นศึกที่ใหญ่หลวงมาก
ระหว่างแม่ผัวกับลูกสะพ้าย โอ้โหคลาสสิก
เหมือนในละครเลยแต่นี่คือชีวิตจริง
แล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นมาไปดูกันหน่อยค่ะ เดียวกันนะมึงก็พูดสิ เอาก็มึงก็ไปเนี่ยโรงพักอะเออ คนเดียวในบ้านเนี่ยก็ไม่กวาดตีหัวไปทีเดียวจะเลือดที่จมูกได้ยังไง กูตีที่หัว ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ป้าใจเย็นครับ ทำไม กูไม่ได้ยืนด่าตรงนี้กูนั่งกินข้าวอยู่ ก็มึงบอกบ้านผัวไอ้ผัวหนึ่งก็ไม่ใช่ผัวกูไง เข้าบ้านก่อน
เข้าบ้านก่อนเนอะ อะบอก ตัวละครก่อนคุณชนะโอ้ย

ผู้หญิงเสื้อเทาผู้หญิงนะ เขาคือลูกสะพ้ายกำลังยืนด่าทอทะเลาะวิวาท คนนี้
กับผู้หญิงเสื้อน้ำเงินเสื้อกรมท่าเนี่ยคือแม่ผัวจ้ะ
ทะเลาะกันปะทะคารมอยู่ที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาธ
ด่ากันแบบไม่มีใครยอมใครไม่สนใจกันทั้งนั้น
แม้ว่าตำรวจจะเข้ามาห้ามทับนะเพื่อนบ้านจะออกมายืนดูกันเยอะ
ไม่สนใจทั้งนั้นสุดท้ายค่ะศึกระหว่างลูกสะพ้ายกับแม่สามีก็ยุติลง
เมื่อคุณตำรวจนี่แหละพยายามเกลี้ยกล่อมพูดคุยให้ใจเย็น
แล้วก็นำลูกสะพ้ายเนี่ยไปส่งแต่ก่อนกลับเนี่ยโอ้มีเหตุการณ์พันปลายด้วยนะ
ใช่ส่วนแม่สามีเนี่ยก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ที่บ้านฉัน
เพิ่งคบหาดูใจกับลูกชายได้สักพักแล้วแต่พอมาอยู่เนี่ยโอ้โห
ชอบมาทะเลาะกับลูกชายฉันเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอลามตามมาถึงตัวเอง
แล้วก็ครอบครัวแล้วพอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด
โอ้โหไม่เอาเลยแล้วก็เรื่องสุขภาพจิตด้วย
แต่ที่ผ่านมาเห็นว่าลูกชายรักผู้หญิงคนนี้มากก็เลยไม่ได้ว่าอะไร

เออแต่ลักษณะแม่ไม่รักด้วยเลย

เออพอมาถึงในวันนี้นะครับคือแม่เขาเห็นว่าลูกชายน่ะถูกทำร้าย
เลือดตกยางออกไงทนไม่ไหวแล้ว
เลยเกิดอารมณ์โมโหเปิดศึกด่ากันชุดใหญ่
เนี่ยคุณแม่ก็ยังให้การกับตำรวจต่อนะบอกว่า
ไม่เอาแล้วลูกสะพ้ายคนนี้ยังไงนะช่วยพาไปที
ไม่อยากอยู่ร่วมกันแล้ว

เอาอย่างนี้ไปดูทางฝั่งลูกสะพ้ายกันหน่อย

สะพ้ายเนี่ยนะครับเขานะฮะลักษณะเหมือนเขาก็เองก็น้อยใจเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้พูดคุยกับคุณตำรวจอยู่สักพัก
ยอมฮะไม่อยู่ก็ได้

ไปรู้จักอะไรกับบ้านข้าง

ยาเสพติดแบบที่แม่เขาบอกหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะปัญหาสุขภาพจิต
แนะนำว่าก็ไปโรงพยาบาล

เพราะว่าก็ไม่อยากจะให้มีปัญหาแบบนี้กันในครอบครัวกันนะ

เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าเวลาเราอารมณ์ดีเราทำไงร้องเพลง คุณชิสาเขาติดร้องเพลงมากนะจะบอกให้
ร้องเพลง เออบ่อยเลย ในวีซิง

ถูกต้องโอ้โหปากนี่อยู่ในไมค์นี่
เออทำไมแล้วคุณจะชวนร้องเพลงเหรอฮะ
อย่างนี้ครับถ้าร้องเพลงนะร้องให้ดีร้องผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ให้เมียหลวงห้าร้อยให้เมียน้อยห้าหมื่น
คุณร้องว่ายังไงนะ เมียหลวงพี่
ให้เยอะจังจูด้ง ก็ต้องให้เยอะเอ้าเพลงนี้สมัยก่อนเขาร้องเพลงอย่างนี้

เมียน้อยให้ห้าพันอ๋อห้าพันแต่ยุคนี้
เมียหลวงต้องให้ห้าร้อย แต่ ก็ให้เหมือนเดิม

มันต่างกันเยอะอย่างนั้นน่ะ อุ้ยแล้ว ค่าครองชีพมันแพง

เมียหลวงบ้างเหรอ เมียหลวงก็เหมือนเดิมเพราะว่ารักเหมือนเดิม แต่เมียน้อยรักมากขึ้น เหตุผลคนที่มันฟังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
แต่เรื่องของเรื่องเขาร้องเล่นจูด้ง ใช่ร้องเล่นแต่ว่าเมีย
เมียภรรยาหลวงเขาเนี่ยโอ้โหไม่
ขอบคุณคลิปนี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้นะครับ
แล้วบางเพลงผมจะบอกให้อย่าไปเปิดฟังอย่าไปร้องนะ
เพลงที่มันเกี่ยวข้องกับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เช่นเช่นยกตัวอย่างได้ไหม

คุณร้องซะจนดิฉันจำต้นฉบับไม่ได้

เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
เพลงนี้ถ้าไปร้องปั๊บให้แฟนใหม่ได้ยินปัญหามา

เพลงหนึ่งไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย

ไม่ได้ไม่ได้ดิฉันได้ยินไม่ได้ ค่ะเออ ใช่
ระวังให้ดีอยากจะร้องเพลงอะไรเลือกกันให้ดี
พูดถึงเรื่องของเงิน

หนุ่มคนหนึ่งฮะเขาเก็บเงินเอาไว้ในกระปุกออมสิน

สุดท้ายบ้านน่ะไหม้แต่เงินยังอยู่

คุณจูด้งคุณชิสาดูตามภาพไปเลยนี่ แบงค์ร้อยพวกเนี้ยไม่ไหม้ครับ เนี่ยเหรอคะ
อาจจะมีรอยแบบดำนิดหน่อยแต่ยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าใช้งานได้นะ

แบงค์พันธุ์ตั้งสี่ใบแบงค์ร้อยอีกตั้งสามสิบ
ใบ ไม่นะครับไม่ ไม่ไม่นะครับ ค่ะ ไม่ไม่
เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่คือยังใช้ได้หลายใบเลยนะ ยัง
ยังโอเคถ้ามันดำแค่นี้ยังเอาไปใช้งานได้ เอาไปแลกกับธนาคารได้ใบใหม่ได้อะ
เรื่องของเรื่องเหตุการณ์มันเกิดไฟไหม้ที่บ้านเลขที่ห้าร้อยหมู่สี่
ชุมชนทรัพย์ภูตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ไอ้ส่วนที่เป็นไม้โดนไหม้หมดเลยครับ
ดูสิฮะไหม้เกรียมแบบนี้หลายอย่างก็โดนไหม้ไปหมด
แต่ไอ้สิ่งที่เขาเห็นแล้วรู้สึกยังพอชื่นใจได้บ้างคุณชิสา
ค่ะก็คือเงินนี่แหละธนบัตรนี่แหละนะ
ก็เลยไปถามลูกสะพ้ายของเจ้าของบ้านค่ะคือคุณวันดีจันขาว
เล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะ
เห็นเจ้าหน้าที่กำลังดับเพลิงอยู่ซึ่งอยู่ด้านบนบ้าน
ก็เลยตะโกนถามไปว่าเห็นกระปุกออมสินบ้างหรือเปล่า
ทันใดนั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำเอากระปุกออมสินมาให้
แต่สภาพโอ้โหเดี๋ยวคุณได้เห็น
คือตอนแรกถ้าเห็นแค่นี้ก็คิดว่าเงินก็ไม่น่าเหลือถูกไหม
เจ้าของบ้านเองหรือว่าญาติพี่น้องเองบอกใจสลายแล้ว
ว่าไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะนะแต่ปรากฏว่าพอเปิดออกมา
แล้วก็เงินส่วนนี้เห็นบอกว่าเป็นเงินเก็บสะสมที่ได้จากงานบวชหลานด้วยนะ

แต่บ้านก็ดันมาไฟไหม้ซะก่อน
แล้วจะเอาไปใช้ในงานบวชของหลาน เออแต่ไฟไหม้ซะก่อนนะ
อ้าวสาเหตุของไฟไหม้ตำรวจเขาสันนิษฐานนะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรถ้าอย่างนั้นเราก็ฝากเตือนไว้นะ
เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บางอย่างบางครั้งบางคราคุณเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้
แล้วไม่ได้เสียบแค่เต้าเดียวคุณเสียบครบทั้งสามสี่เต้า
โอ้โหเรียบร้อยบางทีไฟฟ้ามันลัดวงจรนะ มันกินไฟเยอะ มันกินไฟเยอะมัน
นอกจากเสียบเยอะแล้วก็คือนานด้วยไง ใช่
เวลาการใช้งานของมันต้องดูให้ดีนะคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีมองอกไหม
ใช้นานเกินไปสายเปื่อยหรือเปล่าอันนี้ตรวจเช็คกันให้ดี
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแบบนี้
ใช่ครับจบจากเรื่องไฟไหม้แล้วไปเรื่องของคนรักแมวกันบ้างครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้แมวของเขาหายไปครับหูเศร้ามากครับ
เจ้าของตามหาโอ้โหร้องไห้ครับแต่ว่าให้รางวัลถ้าใครเจอเนี่ย
ให้ถึงสามแสนบาทเลยนะครับ
มณีไหม ถ้าเจอน้องมณี น้องตัวสีเทานะ อ้วนๆบอกให้น้องกลับบ้านนะ
เห็นไหม เห็นมณีหรือเปล่า น้องไม่เคยออกจากบ้านเลยอะ ฝนตกด้วย ตอนแรกคิดว่าน้องจะกลับมา ตอนนี้ผ่านไปวันหนึ่งแล้วน้องยังไม่กลับเลย โอ้โ หนี่ครับเป็นไงฮะโหนี่คือเศร้านะ
ใจค่ะ แล้วเสียงสั่นด้วยอะระหว่างเดินไปเนี่ย
ไม่ว่าจะเจอคุณนี่ขนาดเจอแมวเนี่ยยังคุยด้วยนะ
เนี่ย ถามหมดอะ ถามอะ ใช่ว่าเจอไหมแล้วแบบโอ้โห
แล้วดูฝนก็กระปิดกระปอยตกแบบนี้ก็ยังหาแมว
คือคนที่ออกมาหาแมวนะครับชื่อว่าคุณมี่นะครับ
เขาร้องไห้ใหญ่เลยเขาเดินหาแมวย่านซอยทาวนอินทาวน์สามนะครับ
พอเจอใครก็ไล่ถามหมดเนี่ยคุณมี่เขาบอกว่านี่อะ
ดู เนี่ยเห็นไหม เจอ แมวจรหรือแมวบ้านไหนก็ถามถามหาแมวมณีใช่ไหม
ใช่ฮะเขาบอกว่าน้องแมวมณีเนี่ยอายุสาม ปีเป็นเพศ เมียนะ คือค่าตัว น้องอะไม่ ได้เยอะแต่ว่า
สาย พันธุ์กอส ติดโฟ ขนสั้น ถ้าใคร เจอเนี่ยก็นะ หมายถึงว่าตอนเราซื้อมาไม่ได้เยอะแต่เขา มี คุณค่า กับเรา
ดูลักษณะได้นะครับก็ตัวอ้วนน้ำหนักประมาณเกือบแปดโล
ตานี่จะร้ายยิงนะอ่านี่ฮะนี่น้องจะตัวประมาณนี้
น่ารักนะโอ้เจ้าของเลี้ยงดีเนอะอวบเลยนะ
คุณชนะเนี่ยเขาเลี้ยงแมวด้วยนะเขาเข้าถึงข่าวนี้มากกว่า ครับ
ใช่ไหมครับคุณชนะแมว หายไปรู้สึกไงอะ คือ คือเห็นอย่างนี้นะ
คนที่เขารักแมวแน่นอนฮะรู้สึกเสียใจและเป็นห่วงครับ
นะแมวมันหายไปอะ แมวบางตัวไม่เคยออกจากบ้านไง ถูก
แล้วหายไปแบบนี้เจ้าของเขายิ่งห่วง ก็เลยตั้งรางวัลนำจับเท่าไหร่นะ จริง
สามแสนครับคือตอนแรกเนี่ยให้หนึ่งหมื่น แต่ว่าพอไม่ค่อยมีคนสนใจ โอ้เออ
ก็เลยเพิ่มเป็นสามแสน ทีนี้ อืม ได้ คุณ คิดดู นะแปล ว่าคนเขารักจริง
ใช่คือเท่าไหร่ก็ยอมคือเหมือนรักเหมือนลูกเหมือนหลานเนาะ
คุณผู้ชมครับเนี่ยพอแบบนี้แล้วหูคนนี่มาจากทั่วสารทิศเลยนะ
มาตามหาน้องแมวตัวนี้แหละ ใช่มาช่วยกันมีคนนึงเนี่ย เอามาช่วยกัน
มานะแล้วเขาก็เอาหม้อคอบหัวครับแล้วก็เคาะเรียกหาแมว
ใช่นี่ดู ถามว่าครอบทำไมอันนี้เป็นความเชื่อนะ
นะเขาว่าเวลาแมวหายเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ นะ เออ
เขาเชื่อว่าเสียงมันจะดังกลางวานแล้วไปเข้าหูแมวครับ
เพื่อแมวน้องมณีเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหรหรอก
เกิดมาได้ยินมันจะได้เดินตามเสียงมันอาจจะหลงอยู่
เอางี้คุณจูด้งลักษณะท่าทางของแมวเนี่ยเราได้เห็นแล้ว

เขาจะติดต่อเจ้าของได้ยังไงครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ครับ
สี่ หก สี่ เก้า เก้า แปด เก้า หรือ เฟซบุ๊ก คุณแม่มีมี่นะคะ
น่าเห็นใจนะเพราะว่า ตัวเจ้าของเองเขาเดินตามหาทั้งกลางวันกลางคืน
แล้วเจอคนก็ถามเจอแมวที่ไหนเขาก็ถามด้วยเพราะเขาก็มีความเชื่อ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะถ้าเกิดว่าแมวที่บ้านหาย
แล้วเดินตามแถวระแวกหมู่บ้าน
ถ้าเจอแมวลองถามแมวเนี่ยใช่
เขาเป็นความเชื่อกันจริงว่าแมวมันจะไปบอกต่อกัน
ให้ถามหาแมวว่าเจอแมวที่หายไปไหมหรือบางคนก็ไปอ่า
สการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเปิดทางให้
ก็เป็นความเชื่อคือทำอะไรให้สบายใจ เป็นกำลังใจ
คุณมิมี่เองก็คือมีการวางอาหารแมวไว้หน้าบ้านแล้วบอกเดี๋ยวตามหาต่อจนเจอ
ยังไงใครทราบนะคะติดต่อไปตามช่องทางที่ปรากฏตรงนี้เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะครับครับ อะกลับมาบ้านหน่อย
กลับมาบ้านก็หวังว่าจะอยู่อย่างปกติสุข
แต่ปรากฏว่าเงยหน้าไปมองบนเพดานได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรแปลก
สักพักหนึ่งค่ะฝ้าเริ่มปริแตกแล้วก็ถล่มลงมาอย่างนี้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฉันจะรีบเปิดประตูได้ไหมไปได้ไหม
โหฝ้าที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก
เดี๋ยวก่อนอะไรที่มันร้าวนะ ฝ้าที่มันร้าว
เคยได้ยินไหมจูด้ง เคยได้ยินแต่แก้วที่มันร้าวนะ ไม่เคย
เอาแต่นี่ฝ้ามันล้าวไหมล่ะ อันเนี้ย แล้วไม่นานหรอก เออก็ร้าวจริง อะ

แตกสลาย ไม่มีวันเหมือนเดิโอ้ถล่มมาเลย

บอกว่าน่าจะเกิดจากตัวเงินตัวทอง

ปรากฏว่ามันคงตกใจอะแล้วก็วิ่งวิ่งอย่างเร็ว
เลยทำให้ฝ้าถล่มลงมาแบบนี้
แล้วคือบ้านหลังนี้อยู่มานานยี่สิบปีแล้วไง

นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดไม่มีใครว่าคาดคิดนะ
ว่าจะเป็นสัตว์เข้าไปทำความเสียหายบนฝ้าเพดานขนาดนี้นะฮะ
เขาคาดว่าตัวที่เข้าไปเนี่ย
อาจจะเป็นตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ก็ได้นะ
โอ้โหตัวเงินตัวทองเลยเหรอ?

ผมว่ามันน่าจะใหญ่กว่าตัวเงินตัวทองนะ

เฮ้ยจระเข้อะไรอยู่บนเพดาน

ใช่ดูแลความปลอดภัยความสะอาดแล้วกันนะ
จะได้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้าน
มีอีกหนึ่งความน่ารักมาฝากแล้วกันนะครับ

ต้องบอกเลยว่าอายุน้อยแต่ร้อยลีลา

คุณคุณใจร้ายอะ หยอกหยอกครับแม่

เออเขาทำท่าแบบนี้เหมือนดีเจเลยอะ
แล้วก็เต้นแบบนี้อายุเพียงแค่

เฮ้ยตกอะไร โอ้ ตบรางวัล ว่าไปว่าไป

เออใช่นะนี่ก็เป็นภาพน่ารักที่เรานำมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องดีก็เอามาเสนอให้การฟัง
เรื่องที่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีต่อการดำรงชีวิตของคนกรุงล่ะมีไหม
ถ้ามีนะคะสะท้อนปัญหามหานครจากใจคนกรุงหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เฉพาะใครที่จะต้องเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะคะ
แล้วตอบคำถามตามขั้นตอนนะคะ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะทำการปิดโพลแล้วก็ทำการสำรวจนะว่า
แต่ละปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาไหนที่ดูแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ ปิดพรุ่งนี้เที่ยง โอเค
แล้วก็จะมีการเฉลยหรือว่ามีการประกาศโพล
ใช่แล้วก็อย่าลืมใช่วันที่ยี่สิบสี่ประกาศนะฮะก็อย่าลืมส่งมาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วที่ต้องรีบเลยมันจะเบรกสุดท้ายแล้ว

ข้อความไลน์ส่งมาคุณกลัวผีอะไรและเพราะอะไร
เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่ในเบรกหน้า

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมผมย้ำตรงนี้นะครับ
ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเรานะครับ
เราถามไปว่าผีอะไรที่คุณกลัว

อย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วย

คุณชนะครับขอหอมหน่อยได้ไหม

แต่ว่าคลิปนี้ครับเพื่อนเขาหอหอมหน่อยเหมือนกัน
มาดูว่านุ่มคนนี้อาการจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกูทำเองตามเลย

สอง แก

ให้ลูกค้า

เขาขอหอมแดงไม่ใช่ขอหอม

เขินด้วยตัวบิดเลยแหม ใช่
ก็สนุกกันอยู่สองคนนะแต่ที่ยืนแบบว่าตาแข็งโมโหเลยนะ
คือลูกค้า เมื่อไหร่จะได้กิน รออยู่ไง

นั่นน่ะสิ จูจีดูดี
แม่แต่เห็นแล้วแบบอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมาทันทีเห็นอย่างนี้นะ
แซนวิชใช่ไหม ใช่
เป็นภาพน่ารักที่เราเอามาฝากนะครับคุณผู้ชม
เอาล่ะได้เวลาแล้วเฉลยผู้โชคดีกันดีกว่า
กับผู้ที่จะได้รับกิฟต์วอเชอร์ห้าร้อยบาทสองรางวัลเป็นใครไปดูเลย
เอาครับคุณผู้ชมฮะได้มาแล้วสองท่านนี้
คนแรกชื่อว่าคุณก้อยชีต้า
โอ้โหเธอนะส่งมาข้อความเธอบอกว่าผีนางรำค่ะ
เพราะเวลาผีนางรำปรากฏตัวจะต้องมีเพลงไทยหลอน
พร้อมกับฟ้อนเล็บยาวที่น่ากลัวมากเลยค่ะ
อีกท่านหนึ่งยินดีกับคุณพุนชาหนึ่งห้าเก้าอ่านผิดขออภัยนะคะ

เพราะทำให้คนที่เป็นผีพนันตายทั้งเป็นโดยไม่รู้ตัวด้วย
พนันมันไม่ดีไม่เชื่อมาพนันกันไหมล่ะ
เฮ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำ
แต่ว่าสำหรับผู้โชคดีนะครับก็เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะครับ
ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยขอบคุณบิ๊กซีค่ะ

ขอบคุณทุกข้อความด้วยปิดท้ายภาพหมู่คลุกฝุ่น

หมดเวลาของเราต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
ช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง